ร้องได้ให้ล้าน
หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมันปีนี้เลิกดีวันจันทร์ น้องนับวันตั้งตา
เพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่นบาท
คุณปลา ร้อง
คุณปลา ร้องได้
ป๊กอยากให้พี่ปาเป็น

รายการของเราไว้จะขอก็รีบขอของคุณสิรินทานิยากรนั่นเอง

เหม็นเอาของเน่ามาขาย
แต่จริงปลามันพอลงดินแล้วมันก็จะมีกิน

เคยคิดไหมว่ามาออกรายการเราเราจะร้องได้ถึงขนาดนี้

บอกตรงก็ไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้นนะคะ
เพราะว่าเราไม่ได้แบบทางนี้โดยตรง
แต่มันไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะคุณปลา

คุณปลายังมีสิทธิ์ไปสู่เพลงที่สี่
มีมูลค่าหกหมื่นพี่ป่า

คิดฝันฝันไว้ก่อนพี่ปาฝันแบบหวาน

หลังคาไหมหลังคามาแล้วซีเมนมาหลังคา เอาไปออกต่อซาเล้งให้มัน ใช่แข็งแรงเพราะซาเล้ง ให้แข็งแรง

บรรทุกปลาไปซื้อปลาเอาสลิงขี่ จะต่อให้มัน ถ้าได้หกหมื่นอะนะ

แล้วก็ใส่น้ำถังน้ำขงน้ำแข็งได้แข็งแรงขึ้น

มูลค่าหกหมื่นบาท
ถ้าพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่สี่

เพลงนี้มันคือเพลงที่สี่นะครับ

หมื่นบาทตัวช่วยยังเหลือตัวหนึ่ง

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สี่มูลค่า

จะสู้หรือจะหยุด
ที่มีเรื่องจะบอกจำได้ไหมที่เราคุยกันไว้

ถ้าพี่เป๊กมีเรื่องอยากจะบอกป้าป่าเรื่องหนึ่ง

โบราณเขาเรียกชักหน้าไม่ถึงหลัง

อะ

อย่ามายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

พร้อมแล้วนับหนึ่ง

เอาละครับ

ก็ได้มาเติมเต็มชีวิตให้กับครอบครัว
เล็กครอบครัวหนึ่งที่มีกันสองแม่ลูกนะครับ
สิ่งหนึ่งเราได้เห็นว่าคนเราจะเป็นอะไร
คนที่เป็นลูกสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตของแม่ได้นะครับ
ด้วยเขาเรียกว่าการสร้างแรงบันดาลใจ
บางคนเราบางทีอาจจะดูอยู่ตัวเอง
เราไม่รู้ว่าเราจะดำเนินชีวิตไปเพื่ออะไร

ทำให้คุณป่าเห็นเป้าหมายของชีวิตแล้ว

รายการเราก็ยินดีนะครับ
แล้วก็มีความสุขที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้กับคุณปลาได้
มีชีวิตที่ดีที่เปลี่ยนไปจากการมาออกรายการของเรา
วันนี้ เราก็ลากันด้วยความสุขความสำเร็จนะครับ

ก็มาดูกันว่าในคราวหน้า นักสู้ชีวิตของเราจะเป็นใคร

เขาจะทำสำเร็จหรือไม่ก็ต้องมาเชียร์กันต่อไปนะครับ
กับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ช่องสามสิบสองนะครับ
เวลาสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
วันนี้ขอลาไปก่อนด้วยรอยยิ้มนะครับ

ร้องได้ให้ล้าน ค่ะก็
ขอขอบคุณทางรายการที่ให้โอกาสมาร้องเพลงในวันนี้นะคะ
เงินรางวัลที่ได้ก็จะเอาไปทำทุนสู้ชีวิตต่อไปค่ะ
แล้วก็ส่งเสียลูกเรียนด้วยค่ะ
ขอขอบคุณพี่เป๊กกี้กับ ป่านุ่มที่ให้จักรยานผม

ผมจะเป็นเด็กดีของแม่ครับ
ผมไม่ติดยาเสพติดครับ

ทำงานรับจ้างขุดมันอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา
แบกขึ้นรถแล้วเขาให้เป็นตันตันละสองร้อยกว่าบาท
บ้านเรานี่เป็นหนี้อยู่หนึ่งแสนบาท
เพราะว่าหลานลูกของเล็กนี่แหละ
มีเรื่องกับผู้หญิงไปทำเขาท้อง

แล้วเขาก็จะเอาเรื่องนะครับ
ตาผมก็เลยเอาที่นาไปจำนองครับ
ตาจ๋ายายจ๋าไม่มีเงินไปถ่ายที่เนี่ย

ช้ำใจจึงจากอีสานบ้านทุ่ง
คุณเล็กร้อง